เรามักจะพูดกันเสมอนะคะว่าเวลาไปทำงานในที่ที่มันอับแคบเนี่ย
คือต้องระมัดระวังตัวอย่างสูงเลยเพราะส่วนใหญ่ที่อับแคบแบบในท่อในบ่ออะไรอย่างนี้
บางทีมันมีโอกาสที่มันจะขาดอากาศหายใจได้
นี้เป็นแบบเดียวกันเลยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยช่วงหน้าแรงน้ำมันเข้าไม่ถึงหมู่บ้าน
เขาก็เลยต้องมีการขุดบ่อบาดานเพื่อใช้น้ำกัน

ทีนี้มันกำลังจะเข้าหน้าแรงแล้วเขาก็เลยเหมือนกับว่า
เดี๋ยวลงไปทำความสะอาดบ่อกันหน่อยจะได้ใช้น้ำกันได้
เขาก็ตอนแรกจะหาช่างที่ชำนาญการ
ปรากฏว่าก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านนี่แหละเขาอาสาลงไปทำความสะอาดให้
ปรากฏคนแรกลงไปตะโกนแล้วบอกช่วยด้วยหายใจไม่ออก
คนที่สองลงไปช่วยช่วยคนแรกขึ้นมาได้
แต่คนที่สองที่ลงไปเอ้าหายใจไม่ออกเหมือนกัน
อีกคนนึงลงไปช่วยสุดท้ายตายสองศพอยู่ในบ่อค่ะ
แล้วบ่อเนี่ยลึกแปดเมตรเลยนะคะ ผู้ตายนะคะก็คือ
นายสุเทพขาวแดงวัยสามสิบห้าปีกับนายชินกรพันศรีวัยสามสิบปีค่ะ
ส่วนคนที่รอดชีวิตเนี่ยคือนายอรุณมามาศนะคะ
อาการตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่าก็ต้องนอนพักรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลค่ะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะบ่อบาดานนี้เนี่ย
อย่างที่บอกมันขุดอยู่ที่บ้านหลังนึง ได้กล้องวงจรปิดมาค่ะ
ประมาณสักแปดโมงกว่า ผู้ชายคนนี้บังเหมนะคะ
นายอรุณมามานะคะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
ที่บ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านที่มีบ่อน้ำนี่แหละ จากนั้นประมาณสักสิบโมงค่ะ
ก็มีเพื่อนอีกสองคนนะคะ เพื่อนเสื้อสีเทากับสีน้ำเงิน
มาช่วยกัน เขาเรียกกันบังเสือกับบังตานะคะ
ทีนี้พอกำลังจะเตรียมลงบ่อไปล้างทำความสะอาด ประมาณสักสิบโมงห้าสิบอะค่ะ
บังเหมหรือว่านายอรุณ เขาก็ เดินไปเอาถังที่อยู่หน้าเบาะ
ทำงานกันตามปกติ ประมาณสักสิบห้านาทีค่ะ
ก็จะเห็นบางตาคือเพื่อนนะคะพยายามเรียกให้คนช่วยเพื่อนที่ลงไปตอนแรก
ซึ่งตอนนั้นอะบางเหมลงไปแล้วก็เลยจับภาพไม่ได้แล้วชาวบ้านก็มารุมช่วยนะคะ
ก่อนที่กู้ภัยจะมาถึง คุณระวีการได้คุยกับนายประสานเจ้าของบ้าน
บอกว่าตอนนั้นเขาไปทำงานนอกบ้านที่บ้านก็เลยมีแค่ภรรยากับญาติญาติอยู่บ้าน
คือบ่อที่บ้านลึกแปดเมตรช่วงหน้าแล้งเนี่ยทางบ้านวางแผนว่าจะติดต่อหาช่างที่ชำนาญลงไปล้างทำความสะอาดบ่อ
ทีนี้พอมาคุยปรึกษากันเนี่ยก็มีคนในหมู่บ้านอาสารับจ้างทำงาน
บางเสือลงไปก่อน ขณะที่บางตาเนี่ยจับเชือกอยู่ด้านบน
ตาได้ยินเสียงบางเสือเริ่มขาดอากาศร้องเรียกให้เพื่อนบ้านช่วย
เสือคือคนรอดนะคะบางเสือคือนายอรุณนะคะ
ปรากฏว่านายกอล์ฟหลานเจ้าของบ้านอะ
เขาได้ยินเสียงเขาก็เลยลงไปช่วยเอาบังเสือขึ้นมาได้แล้ว
แต่กลายเป็นว่าบางเหมที่อยู่ข้างในด้วยก็ขาดอากาศหายใจไปอีกเหมือนกัน
นายกอล์ฟลงไปช่วยก็ขาดอากาศหายใจไปทั้งคู่
สุดท้ายเสียชีวิตในบ่อทั้งคู่ค่ะเจ้าของบ้านบอก
เขากับญาติทุกคนเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก คือจริงๆอะคนที่ตอนแรกที่จะมาขอลงรื้อบ่อ ไม่ได้คิดว่าเป็นคนแถวนี้เลยเพราะว่ามีคน จะเป็นธุระให้ว่าเอาคนรื้อบ่อแถวเขาพระนมมาลงอะไรประมาณนี้ อ่าชำนาญแต่คนที่รับงานไปก็บอกว่าเออในในเครืองานเนี้ยเขาก็ว่างๆอยู่เขา ที่เขาชำนาญ
สามารถลงได้ทำได้ทำได้เขาก็ตกลงกันว่าตำผมก็บอกว่าโอเคถ้าใครทำก็ตามเสร็จก็เดี๋ยวก็ให้ตังค่าจ้างนะ

เราก็มาเป็นมาเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน
แล้วคนที่เสียก็เป็นหลาน ก็เป็นพี่น้องหมดเลย
เจ้าของบ้านก็เล่านะว่าปกติแล้วเนี่ยใครที่ไม่มีงาน

ก็เสียใจที่หลานเนี่ยประสบเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตามความเชื่อของศาสนาอิสลามเนี่ยนะคะ
เขาก็จริงเขาจะไม่ทำงานวันศุกร์กัน
เพราะถือว่าเป็นวันหยุดเขาก็จะไปละหมาดกันที่มัศยิต
ส่วนบ่อนี้เขาบอกไม่ใช้แล้วเขาจะปิดตายไปเลย
หลังเกิดเหตุนะคะทางญาติก็นำร่างของผู้ตาย

เพราะว่าตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ย
คือถ้าเสียชีวิตแล้วเขาต้องฝังภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งชาวบ้านเองเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่า

ต้องมีการลงไปล้างทำความสะอาดจนมีคนตายเนี่ย
เพราะว่าหน้าแรงน้ำมันเข้าไม่ถึงหมู่บ้านเลย

น้ำปลาปลาก็ไม่มี ที่คุณระวีการลงพื้นที่ไปมานะ ชาวบ้านก็เลยบอก ใช่ อืม
ฝากให้ช่วยแจ้งข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้หน่อย

น้ำปลาปลาเข้าถึงเขาก็จะได้สบายขึ้นหน่อย